ตั้งแต่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองไ ทยรัฐออนไลน์ ครับ
ได้มีการจัดโครงการไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
โครงการนี้นะคะก็คือเราจะมีการจัดทำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้เรามีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์
ฉบับร้อยวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีสิบห้าฉบับด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
และที่พิเศษก็คือหน้าปกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้ง สิบห้า ฉบับนี้นะคะ
จะมีผลงานของศิลปินแห่งชาติและศิลปินชื่อดัง สิบสี่ ท่านด้วยกัน
ส่วนฉบับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการรวบรวมภาพงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะก็คือบรรยากาศของงานแถลงข่าวที่เราสองคนได้มีโอกาสไปร่วมทำหน้าที่พิธีกรด้วย
ภาพที่เห็นก็คือเป็นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะคะ
พระบรมชายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ศิลปินแห่งชาติและศิลปินชื่อดังสิบสี่ท่านด้วยกัน
ส่วนอีกหนึ่งฉบับสุดท้ายก็เป็นการรวมเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า รวมทั้งหมด สิบห้า ฉบับประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมคะ
นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ป
บอกว่าด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไทยรัฐกรุ๊ปได้จัดทำโครงการพิเศษ เพื่อบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ให้ชาวไทยได้รับรู้ และเก็บเป็นที่ระลึกผ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันอ่านหนังสือสำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตมาช่วยขยายความเนื้อหาในหนังสือพิมพ์ให้เห็นภาพอันทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น
เช่นเราจะเห็นเป็นกราฟิกสามมิติพระเมรุมาตรเนี่ยค่ะ จะเห็นเป็นวิดีโอเส้นทางขบวนพระบรมราชอิสริยยศหกริ้วขบวน
เห็นภาพเคลื่อนไหววิจิตรการตาค่ะของหน้าปกทุกฉบับกว่า เจ็ดสิบ ชิ้นงานเลยนะคะ
ความภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐทั้งหมดนะครับ ที่จะได้ ทำชิ้นงานเป็นเรียกว่าเป็นชุดเป็นซีรีส์นี้ออกมา สิบห้า วันนะครับแล้วก็จะมี สิบสี่ ปกจาก สิบสี่ ศิลปินนะครับศิลปินดัง สิบสี่ ท่านมีทั้ง
วันสุดท้ายก็จะเป็นการรวบรวม ภาพเหตุการณ์ต่างๆจากงานพระราชพิธีนะครับ
ด้านนายสมชายกรุสมบัติคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็เปิดเผยนะคะว่าการร้อยเรียงเนื้อหาตลอดทั้ง สิบห้า ฉบับ
จาก สามร้อยหกสิบห้า วันสวรรคต โศกสลดไม่จางหาย
ไปจนถึงวันน้อมนบด้วยดอกไม้จันทร์กลางทานน้ำตา
จะเป็นการประมวลเหตุการณ์ตั้งแต่วันเสด็จสวรรคต
ถึงวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เพื่อบันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ให้ประสบกนิกรไทยได้รับรู้ค่ะ
ขณะที่อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมปี สองพันห้าร้อย
ท่านได้นำผลงานนะคะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
นำมาพิมพ์เป็นปกฉบับแรกของโครงการค่ะ ก็คิดว่าอยากจะให้
คิดไปไกลขนาดนั้นเลยดังนั้นก็เชื่อใน ธรรมะของพระองค์ท่าน

ที่เราจัดในเรื่องของร้อยวัน
ก็จะเป็นเรื่องที่รวบรวมพระราชกรณีกิจทั้งหมด

ตลอดจนเหตุการณ์วิปโยคที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

จะเป็นการต่อเนื่องจากนั้นมา

แล้วฉบับพิเศษแบบนี้เนี่ยราคาจะเท่าไหร่คุณเขมสอน
ราคาปกติเท่าเดิมเลยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ ครับ
เคยซื้อเท่าไหร่เท่านั้น สิบบาทเหมือนเดิม
นะคะก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนล่ะค่ะได้มีโอกาสเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ถามว่าซื้อได้ที่ไหนแผงหนังสือร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
มีแอปพลิเคชันด้วย ไลน์ แมน ซื้อได้นะคะ
ในส่วนของไทยรัฐทีวีก็ยังได้รับมอบหมายให้มีส่วนร่วม
จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหรือทรทนะคะ
ให้ผลิตชุดกราฟิกต้นแบบให้กับสถานีโทรทัศน์
ทุกช่องเพื่อประกอบชิ้นงานต่างๆ ถ่ายทอดสด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้
เหมือนยกวัดร่องขุนมาอยู่ในสตูดิโอเลยอยากจะให้ติดตามไม่อยากให้พลาด
ฉากของเราจะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะคะ
ครับ เป็นความร่วมมือของเครือไทยรัฐหรือว่าไทยรัฐกรุ๊ปทั้งหมดเลยนะครับ